ค่ะแต่ข่าวนี้ค่ะไม่ต้องลุ้นและต้องด่าด้วยนะ

โชว์ของลับให้คุณลาล่าสยามดู

ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะกับคุณลาล่าอาสยามค่ะ
เมื่อมีชายปริศนาวีดีโอคอร์ค่ะ
โอ้ยตายแล้วโทษนะจะอ้วกคุณผู้ชม

ว่ารู้แล้วว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยทำให้คนเครียด
แต่ยูจะวีดีโอคอลมาโชว์อะไรแบบนั้น
ไม่ได้นะอยู่มาจากประเทศอะไรเราไม่รู้จักกัน
ก่อนจะบอกว่ามัวตกใจเลยแคปหน้าจอไม่ทันนะคะยังไม่พอค่ะ
ยังมีหนุ่มนิรนามอีกรายนะคะทักมาบอกว่าขอจีบ ชวนให้ ลาล่าทำมาหากินด้วย กันนู่นนั่นนี่ไปกันใหญ่ กันโต ค่ะ แถมยังมาขออยู่ด้วยนะคะลาล่าจึงหยอกขำๆไปว่าตอนนี้ขอเงินสักพันก่อนได้ไหมไม่มีเงินจะ เออยัง ไงอะคะ อ๋ออ๋อ นี่ไงโ อ้โฮ ตายแล้ว
ค่ะทำแฟนที่เข้ามาอ่านก็ขำขันกันไป

ไม่ขำนะ ไม่ขำเหมือนจะขำแต่ไม่ขำคือด้วยความที่พี่ล่าเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ดีก็เลย
ถ้าเกิดมีคนเข้ามาจีบดูทีท่าไม่ดีให้ขอยืมเงินไว้ก่อนเขาจะได้หนีใช่ไหม
ค่ะนี่คุณผู้ชมให้มาดูของลับเดี๋ยวตาเป็นกุ้งยิงจะไปหาคุณหมอก็ไม่กล้าไปอีกนะ
เออเอาสิจริงแบบรู้ว่าเครียดแหละแต่นะก็วิธีนี้คือแจ้งความได้นะ ไม่ดีนะคะ